ช่วงนี้จะพาไปกินของอร่อยรสเด็ด
เขาบอกยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยมากว่าสี่สิบปี

ส่วนเมนูที่ว่าคืออะไรติดตามในช่วงตลอด

มาที่นี่เลยร้านรัฐก๋วยเตี๋

เจ้าเก่าสูตรเด็ดโบราณเลยนะอร่อย
แบบปากต่อปากยาวนานจากพ่อ
สู่ลูกขายดีมากวันละ
เป็นหมื่นบาทนะคะ
ทุกวันนะเมนูเด็ดของ
ร้านนี้ก็คือมีหลายเมนูอะก๋วยเตี๋ยว

หรือเป็ดสับจิ้มน้ำจิ้มอะ โอ้อันนี้ยิ่ง
ดีหิวเลยคนไม่ทานเป็ดไม่ต้องตกใจ
เขามีก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวขาหมูข้าวขา

เมนูที่พิเศษคือทางร้านเนี่ยเขาจะมีผล
ไม้พร้อมกับพริกเกลือ
และลูกอมต่างเอาไว้บริการฟรี

สิบเอ็ด ปีเจ้าของร้านเขาบอกว่าได้รับ

ซึ่งคุณพ่อเคยเป็นกุ๊กเป็นเชฟ
มาก่อน หลังจากลาออกมานะคะก็มาคิด
ค้นสูตรแล้วก็เปิดร้านขายช่วงแรก
เนี่ยเป็นร้านรถเข็นแล้วก็มาเปิดเป็นร้าน

ก็เลยหาทำเลในการเปิดร้านใหม่เปิดที่
มาได้ประมาณสิบปีแล้วนะคะ

แน่นนะแน่นทุกวันนะ
ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ขาจรมากัน
หมดเลยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นคุณ

ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาลิ้มลองกันได้
ร้านอยู่ที่ริมถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอนสะแก้ว
กบินบุรีหมู่แปดตำบลเมือง

จีนบุรีเขาบอกก่อนถึงสี่แยกสามทหาร

สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า

เป็ดสับนะจิ้มน้ำจิ้มนะ
น่าจะแบบนุ่มนะชำหนังกรอบหนึบ

แผนไว้วางแผนไว้ค่อยไปหากินเป็ดนะ